คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าในเรื่องของคดีการฆ่าหมอปอนะครับ
หรือว่านางสาวนนทิยากรวดจตุรัส
ก็มีการฝากขังนางสาวมรดีช่วยสมบัติวัย ยี่สิบสาม ปีไปแล้วนะครับ
แล้วก็มีการจัดงานนะครับยังไม่ชาปนกิจสำหรับหมอปอนะครับ
แต่ว่าครอบครัวได้รับจดหมายได้รับจดหมายจากนายเก่ง
โดยขอให้พ่อแม่หมอปออโหสิกรรมให้
โดยในงานศพของหมอปอนะครับหรือว่านางสาวนนทิยาครัวจตุรัส
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับ
นายชาวแล้วก็นางสมศรีครัวจตุรัสพ่อและแม่
ได้จัดพิธีสวดพระพิธรรมในคืนที่สี่
โดยมีนายนบรงพลละเอียดผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเนี่ย

พ่อของหมอปอได้นำจดหมาย
ซึ่งนายบรณชัยปานชาติหรือว่านายเก่งผู้ต้องหา

โดยพ่อปอเล่าให้ฟังแบบนี้ครับคุณ
เล่าให้ฟังถึงข้อความที่ได้รับจากจดหมายของนายเก่ง
ซึ่งร้อยเวรเจ้าของคดีนำมาให้
และพ่อของหมอปอก็เอามาให้ผู้สิทธิ์ข่าวดู
จดหมายมีใจความสรุปบอกว่า
ต้องการขออโหสิกรรมต่อสิ่งที่ทำลงไป
และสาเหตุสำคัญที่ลงมือเขียนไว้ในจดหมายว่า
อัดกับนิสัยของปอและไม่อยากทำแบบนี้
ยังรักพ่อแม่ของปอและขอโทษ
นี่คำเขียนจากลายมือนะครับ

ซึ่งพ่อและแม่ของหมอปอบอกว่า
คือไม่เชื่อคำเขียนไม่เชื่อคำพูดของนายเก่งนะครับ

ปอเคยถูกทำร้ายร่างกายจากนายเก่งมาแล้วหลายครั้ง
แต่หมอปอก็ยังรักนายเก่งมาก
และยังบอกอีกว่าถ้านายเก่งไม่รักหมอปอ

ยกเลิกการแต่งงานก็แค่อับอายเท่านั้นเอง
แต่ไม่น่าจะลงมือถึงขนาดฆ่าแกล้งกัน

ขณะที่นายบำรุงพี่ชายของหมอปอบอกว่า
ขอให้ศาลลงโทษประหารชีวิตสถานเดียว
เพราะพฤติกรรมก่อนหน้านี้เชื่อว่าเคยวางแผน
รอบสังหารครอบครัวของตัวเองมาแล้ว
เนื่องจากตรวจสอบพบว่ายางรถยนต์ของหมอปอ
ที่เพิ่งจะเปลี่ยนยางใหม่ได้เพียงเจ็ดวัน
ทำไมถึงมีร่องรอยไหม้จากการถูกเผาที่ล้อหน้าด้านขวา
ซึ่งรถคันนี้นายเก่งนำไปใช้อยู่เสมอ
อกจากนี้นะครับหมอปอมักจะใช้ทำธุระกับครอบครัว
คาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของนายเก่ง
ที่อาจจะมีการวางแผนอะไรบางอย่าง
ที่จะทำให้ดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุนั่นเองนะครับ
ส่วนเรื่องของการชาปนกิจศพของหมอปอนั้นนะครับ
ทางครอบครัวชี้แจงว่าตอนนี้ขอเลื่อนกำหนดออกไปก่อน
เพราะว่าต้องรอญาติและก็เพื่อนหมอปอที่กำลังเดินทางมาร่วมงาน
ส่วนจะเผาศพวันไหนนั้นจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง
ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าจะเผาวันนี้นะครับ
อาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม
แล้วก็ตอนนี้ที่บ้านเนี่ยนะฮะ
แทนที่วันนี้จะเป็นงานแต่งงาน ก็ยังคงกลายเป็นงานศพอยู่นะครับ อืม ค่ะ